สองลุงเนี่ยต้องบอกนะว่าเขาอะ

อ่านแล้วกลัวใจสองคนข้างเหลือเกิน

แต่ไม่รู้อยู่ดีไม่ลงรอยอะไรกัน

เวลาที่เราอ่านข่าวเคลียร์กันแล้วเป็นยังไง

แทนที่จะคุยกันดีๆแต่นี่คุยกัน
ด่าด่าเสร็จแล้วปั๊บซัดนัวเลยค่ะ
อุ้ย

ข้ามแต่นี่จุดพิกัดตรงนี้พระรามสี่ที่กรุงเทพนั่นแหละ
แล้วลุงวินทั้งสองคนเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนคุณผู้ชม

ใช่กลัวเหลือเกินแต่ว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนกับฝั่งคุณลุงเสื้อดำตัวใหญ่กว่าไง

ทีนี้มีคนถ่ายคลิปนี้คนถ่ายคลิปเนี่ยชื่อว่าคุณรุษ
คุณรุษเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าช่วงเที่ยงเมื่อยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เห็นแหละผู้ชายสองคนลุงสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กันมาเลยนะ
แล้วจอดลงมาเหมือนจะคุยเหมือนจะเคลียร์แต่ว่า

ด่ากันเกี่ยวกับเรื่องบีบแตร

หลังจากนั้นถอดเสื้อวินออกไง
ตั้งกาดรัวหมัดใส่แบบนี้เลย

แต่ตอนแรกอีกคนนึงอะใส่เสื้อวินแต่อีกคนนึงอะไม่ใส่เสื้อวิน
แล้วเขาก็ถอดเสื้อวิน แล้วเขาก็บอกมามามามาเลย
แล้วเขาก็ตามภาพเลยครับ ก็ตอนแรกห้ามแล้วเขาก็ไม่หยุด
แล้วเขาก็ใส่กันเลยตามตามภาพแล้วครับ
แล้วป้าเขาเลยบอกเอาเลยเอามันเลยเอาเลยเอาเลย
ป้าขายของเขานั้นแถวนั้นเขาบอกว่าเอ้ยเขาอยู่วินเดียวกันนะ
เห็นไหม ก็ถึงบอกไงว่าเป็นวินเหมือนกันอยู่วินเดียวกัน วินเดียวกันด้วย
เคยสนิทกันเคยรักกันมาก่อนเออนี่แหละใช่กลัวเหลือเกินต้องอ่านข่าว
เคยอ่านข่าวรายการเดียวกัน ไปกินข้าว ด้วยกัน อ๋อ อ๋ออ๋อ เออ ไม่แต่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา เออไม่มีปัญหา
อันนี้นะพี่เบิร์ตไปถามไปถามช่างซ่อมรองเท้า
ช่างซ่อมรองเท้าเขาก็บอกว่าเนี่ยคือเคยสนิทกันจริง
แต่ว่าไม่รู้พักหลังเนี่ยมันมีเรื่องอะไรแต่น่าจะเป็นเรื่องของการเถียงกัน
เรื่องการบีบแตรนั่นแหละ เออทะเลาะกันอยู่สักประมาณห้านาที
แล้วก็แยกย้ายไปนะคุณผู้ชม โอ้โห เออไม่ต้องห่วงผมกับดอมชอบไม่เหมือนกัน